นะครับว่านอกจากตอนแรกที่พยายามหนีอย่างเต็มที่แล้วเนี่ย

ขนาดจะขึ้นโรงขึ้นศาลยังหนีก็มี
แหกห้องขังที่คุมตัวบนโรงพักนี่ก็มี
นี่ที่สพเสนาจังหวัดพระนครศรียุธยานะครับ
เป็นภาพเมื่อคืนที่ผ่านมาตอนสามทุ่ม
ข้างในเนี่ยเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด

เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปหาเอาไม้เม้ยเข้าไปพยายามจะตีงู

แต่ว่าตอนแรกเนี่ยตำรวจเขาก็พยายามที่จะกันไว้แล้วนะ
ใช่เขาเอามือจับศีรษะของผู้ต้องหาเอาไว้
แต่ผู้ต้องหาก็บอกไม่เอาไม่เอา กาวไว้ผมไม่ กลัวงูอ้างว่ากลัวงู
เข้าเดี๋ยวนั่งคุกเข่ารอจังหวะคุกเข่ารอฟึ๊บ วิ่งออกมาเลย
ออกมาเลยแล้วขังตำรวจเอาไว้ในห้องขังอะ ใช่นะ แต่มีตำรวจอีกนายตามมาเนี่ยแล้วล้มอะ เป็นเพื่อนตำรวจ
ที่ได้ยินเสียงตะโกนเรียกเดี๋ยวเราย้อนไปดูภาพแรกก่อน
แนวภาพแรกเนี่ยมันจะชัดเจนกว่าช่วงเวลาตอนเกิดเหตุ
ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวดูเต็มไปเลยนะ
เพราะว่าตอนที่ ผู้ต้องหาคนนี้เนี่ย
บอกกับสิบเวรว่ามีงูอยู่ข้างใน

พยายามจะอยู่เฉยดึงเงียบอยู่กับที่
นะ ภาพบนด้านขวา ภาพมันตัดละตรงบนซ้ายมือสุดตรงนั้นนะนะ
ความจริงมันจะมีที่ยาวกว่านี้แต่ไม่เป็นไรนะฮะ
เอาเป็นว่าตรงเนี้ยเขาก็ขังล็อกประตูแล้ว
พอล็อกประตูแล้วสิบเวรที่อยู่ข้างในก็ตะโกนบอกเพื่อน
เพื่อนตำรวจที่อยู่ข้างนอกก็พยายามวิ่งตาม
ใช่แต่ไปสะดุดล้มด้านหน้า
นายคนนี้ก็เลยหนีนู่นเลยหนีไปเข้าดงเข้าป่าเลยนะครับ
นี่นี่เต็มนะคะภาพนี้เห็นไหม
คือเขาบอกว่ามีงูมีงูอยู่ข้างในนะครับ
แล้วเขาก็ถือไม้มาอันหนึ่งสำหรับตำรวจ
ปิดประตูแล้วแต่ไม่ได้ล็อก

ก็อ้างว่าไม่เอากลัว

ใจหนึ่งก็พวงไปด้วยว่าเอ๊ะงูมันมีอยู่ตรงไหนอะไรยังไงหรือเปล่า
นายนี่บอกเนี่ยผมนั่งคุกเข่ารอแบบนี้ครับผมนั่งคุกเข่ารอ
ตำรวจก็เข้าไปดูงู จังหวะเนี้ย แล้วล็อก ประตูเลย อาศัยจังหวะ อืม ไป เลย
ตำรวจก็พยายามดึงพยายามดึงคว้าไม่ทันฮะ
ระหว่างนี้ก็เลยตะโกนเรียกเพื่อน บอกเพื่อนที่เข้าเวรที่อยู่ข้างนอกใช่ค่ะ
อ่านายคนนี้ก็วิ่งหนีไปนะครับแล้วเดี๋ยวจะเห็นภาพมุมข้างนอกตรงเนี้ย
เนี่ยค่ะ ตำรวจสะดุดไปนายหนึ่ง ใช่
แล้วก็หนีเข้าป่าไปนะครับอ่าผู้ที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ
ชื่อว่านายอนันต์โกมลวานิส หรือว่านายเบ้นอายุยี่สิบสามปี
เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดออกบายว่ามีงูหลุดเข้ามาในห้องขังนะครับ
ส่วนตำรวจที่ทำหน้าที่สิบเวรดูแลห้องขังที่ท่านเห็นในภาพ
คือดาบตำรวจรัชดาสุภวงศ์นะครับดาบตำรวจของสพเสนา
จังหวัดพระนครศรีธุยาก็หาไม้หน้าสามเข้าไปจะไปตีงูให้กับผู้ต้องขังนะครับ
ก็ระแวงว่าจะหลบหนีด้วยก็พยายามกันเต็มที่แล้วอย่างภาพที่ท่านเห็น
เพื่อนตำรวจที่วิ่งตามก็ไปสะดุดขม่ำอยู่ตรงหน้าโรงพักนะครับ
ผู้ต้องหาก็เลยวิ่งหนีเข้าป่าย่าใกล้โรงพักไป
ผมผมอยู่ห้องสอบประกอบ
ยาอยู่ห้องขังไปไถ่ให้มันอะไร แต่ตอนที่ผู้ต้องหาวิ่งออกมาเนี่ยพี่พี่วิ่งตามมาใช่ไหม ตามมาถึงตรงไหนอะคะ เออ
ผมล้มหน้าบันไดอะหน้าบันไดโรงพัก
แล้วผู้ต้องหาก็เลยวิ่ง ครับวิ่งออกขวาออกขวามาทาง ปากทาง
เราไม่รู้มัน
ก็หลังจากหนีเข้าป่าไปแล้วนะครับตำรวจก็ระดมกำลัง
หน่วยกู้ภัยออกไล่ล่าตัวผู้ต้องหาคนนี้นะครับ
ก็เข้าไปในป่าที่เป็นป่าย่า
ในพื้นที่หมู่สามตำบลบางนมโคอำเภอเสนา
ห่างจากโรงพักษ์สพเสนาแค่สองร้อยเมตร

ตอนที่หลอกเจ้าหน้าที่ให้เข้าไปบอกว่ามีงูในห้องคุมขังเนี่ยประมาณสามทุ่ม
ไปหาเจอตอนตีสามนะเข้าไปในป่านะครับอยู่ที่หน้าโรงพักก็ถูกแจ้งข้อหาเพิ่ม
ก็คือหลบหนีห้องควบคุมและหน่วงเหนียวกักขังเจ้าหน้าที่ด้วย เพราะว่าไปผังตำรวจเขาอยู่ข้างในนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกวาสุเทพคงกล่อมภูมิกับการสพเสนายอมรับว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
ถือว่าเป็นความผิดพลาดของดาบตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่สิบเวรคุมห้องขัง
เพราะการเข้าไปในห้องขังขณะที่ผู้ต้องขังยังอยู่ข้างในนั้นไม่ได้มีการปฏิบัติตามยุทธวิธีของตำรวจ
ที่จะต้องมีการพันธนาการผู้ต้องขังให้เรียบร้อยก่อน หรือจะต้องเรียกให้นายตำรวจนายอื่นมาช่วยดูเหตุการณ์ด้วย
ตอนนี้ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบทางวินัยแล้ว ส่วนสาเหตุที่ผู้ต้องขังหลบหนีออกจากห้องขังนั้น
ผู้ต้องขังอ้างว่าคิดถึงภรรยาที่ท้องห้าเดือนเป็นห่วง อยากจะออกไปดูว่าอยู่ยังไง
เพราะว่าเพิ่งถูกจับมาคดียาเสพติดก็เลยออกอุบายว่าในห้องขังมีงูพิษเลื้อยเข้ามา
แต่หลังจากผู้ต้องหาหลบหนีไปได้เจ้าหน้าที่ก็เร่งติดตามจับกลุ่มตัวได้นะครับ
เชื่อว่าคนร้ายตอนนั้นยังไม่หนีไปไหนไกลนะครับแล้วตำรวจเนี่ยก็ใช้วิธีก็คือพอกลางดึกตีสองตีสามเนี่ยทำทีเป็นถอนกำลัง
ผู้ต้องหาก็เลยคิดว่าตำรวจไปแล้วก็เลยออกมา ก็เลยถูกจับ
เราก็ยังเชื่อว่ายังอยู่ในพื้นที่ เราก็เลย หยุดการค้นชั่วคราวแล้วก็ มุฟชุดค้นออกมานะครับ
แต่เรารักษาพื้นที่ไว้ จนกระทั่ง เวลาประมาณตีสองเสร็จเขาก็ไม่ไหวละ
เพราะว่าตอนหนีนี่ลงไปในน้ำด้วยอะไรด้วยแล้วก็มีโดนหนามต้นมะนาวขวนมีแผลอยู่ก็คงเหนื่อยก็เหนื่อยก็ออกออกมา
เราก็พบมีภรรยาที่กำลังท้อง ประมาณห้าเดือนนะครับ
อาจจะอาจจะกลัวว่าเข้าไปในคุก
แล้วอาจจะไม่ได้ดูแลภรรยาและลูกที่จะเกิด
ก็เลยมีความคิดที่จะหลบหนีเยอะมากหน่อยครับ
ไปหลอกตำรวจก็โดนตำรวจหลอกมั่งนะ
นายบัญชายอดรักเปิดอู่ซ่อมรถยนต์อยู่หน้าสพเสนานะครับ
ติดกับป่าที่นายเบ้นเข้าไปหลบซ่อน
บอกว่าตอนนั้นนอนอยู่ในบ้านประมาณสี่ทุ่ม
สุนัขที่เลี้ยงไว้เห่าเสียงดัง
ตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรคิดว่าสงสัยรถชนกัน
แล้วก็มีเพื่อนบ้านมาบอกว่ามีผู้ต้องหา
หนีจากห้องขังของสพเสนา

จนเห็นเจ้าหน้าที่เข้ามากันเยอะแยะไปหมดนั่นแหละ มันยังไงไม่รู้ผมบอกเออมันนึกว่าพวกแบบ
สำหรับผู้ต้องหาที่หลบหนีออกจากห้องขัง

นายอนันต์โกมลวานิช
นะครับหรือว่าในเบ้นอายุยี่สิบสามปี
ถูกตำรวจจับได้พร้อมกับของกลางยาบ้าเก้าสิบสี่เมตร
แล้วก็คุมตัวไว้ตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่สิบแปดพฤศจิกายน
ก็แจ้งข้อกล่าวหาเดิมเอาไว้คือครอบครอง

แต่ว่าตั้งแต่เย็นวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนะ
ตำรวจบอกว่าในเบ้นนี่โอ้โหพฤติกรรมหลายอย่าง

วันที่สิบเก้าพฤศจิกายน

ต้องพาออกไปหาหมอที่โรงพยาบาลเสนา

ก็พากลับมาคุมตัวที่ห้องขังของสพเสนาเหมือนเดิม
จนกระทั่งช่วงค่ำ

ก็ออกอุบายบอกสิบเวรว่า

พยายามหลายครั้งแล้วอ้างป่วยบ้างอะไรบ้าง
แต่ไม่เป็นผลไง อื ม ค่ะ ถูกต้อง แม่ แสบจริง นะ